คุณผู้ชมคะมาดูในแต่ละจังหวัดกันหน่อย
ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็เข้มข้นเหมือนกัน
มีทั้งเหตุการณ์ป่วนก็ยังมีอยู่นะคะ
เรื่องของบัญชีรายชื่อหายไปก็ยังมี

รับฟังความคิดเห็นของทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์รำไพพันนี
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปเป็นประธานนะคะ
ส่วนที่เชียงใหม่ก็มีคนไปขโมย
บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติค่ะ
กรกตยอมรับว่ามีคนไปขโมยสองวันหายไปสองหน่วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสมศักดิ์หอมยศรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นำกำลังไปตรวจสอบที่ศาลาศูนย์เรียนรู้บ้านวังมุ้นตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริม
หลังจากถูกคนร้ายขโมยสมุดบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติค่ะ
นายเกรียงไกรพันดอกไม้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่
รับว่าตอนนี้บัญชีรายชื่อหายไปแล้วสองจุด
ก็คือบ่อก๊างอำเภอสรรป่าตองและวังมุ่นอำเภอแม่ริม
ตำรวจกำลังเร่งหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ส่วนที่จังหวัดยะลา
นายดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายสรัญยูอาทิตยสรัญญากร
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมประชาชนกว่า หกร้อย คน
ก็ร่วมการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและประเด็นคำถามเพิ่มเติมของสภานิติบัญญัติ
ตลอดจนกระบวนการและขั้นตอนของการออกเสียงประชามติที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะ
นายวิโรจน์ จิวรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานการประชุม ยุทธศาสตร์ดอกไม้ หกสิบห้า ล้านบานสะพรั่งประจำจังหวัดเลย
เป็นการเตรียมความพร้อมค่ะในการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
สำหรับการลงประชามติในครั้งนี้ทางจังหวัดตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากจะเป็นแชมป์ของภาคอีสานเหมือนการลงประชามติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครั้งนี้ต้องมีคนไปใช้สิทธิ์มากกว่าร้อยละหกสิบเอ็ดบัตรเสียต้องไม่เกินร้อยละสามค่ะ
ปิดท้ายที่จันทบุรีนะคะ นายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานเวทีแสดงความคิดเห็น ร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติ
และประเด็นคำถามเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โดยมีนายกฤตนัท โรจนาภินันท์
ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนทุกสาขาอาชีพค่ะ
กว่า ห้าร้อย คนเลยนะคะ เข้าร่วมรับฟังในครั้งนี้ รูปแบบการจัดงานก็มีการชี้แจง
มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลแล้วก็เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นกันได้ด้วย
ทั้งฝ่ายที่เห็นชอบและฝ่ายที่ไม่เห็นชอบเป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมกันค่ะ